ก่อนหน้านี้นะคะเรานำเสนอไปแล้วว่าปลายเนี่ยติดโควิดนะคะ
แต่ว่าคู่จิ้นของเขาคุณนุ๊กธนดลไม่ติดค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณนุ๊กก็ได้โพสต์อัปเดตด้วยนะคะ

เมื่อวานนี้นะคะ คุณนุกธนุดลก็ได้โพสต์โชว์ผลตรวจอีกรอบนะคะ เห็นกันชัดๆไปเลยนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่รอดปลอดภัยไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งในโพสต์นี้นะคะ ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันมากมายค่ะ
พร้อมทั้งฝากบอกว่าพี่นุ๊กดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะล่าของล่าสุดนะคะไม่รู้เรื่องจริงหรือว่าฮาค่ะ

โพสต์เลยนะคะเปิดจองเหรียญโควิดไม่อาจก้ำกลายรุ่นที่หนึ่งนะคะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่อย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
ด้านในเหรียญนะคะจะเป็นรูปหนุ่มนุ๊กยืนพนมมืออยู่

บัตซิวารีบสั่งจองกันเด้อครับ

ก็คือประมาณว่าก็ว่าไปแล้วจะพูดไปก็ประมาณนี้แหละนะเออนะคะ
จะว่าไปของจริงเนี่ยแฟนคลับเข้ามาสนใจมากมายเลยคุณผู้ชมนะคะ
บางคนบอกว่าถ้าได้ไปนะจะห้อยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย

รวมไปถึงรุ่นพี่อย่างคุณก้องห้วยไล่เนี่ยอดไม่ได้
เข้ามาแซวนะคะเป็นภาษาอีสานว่า
กูก็งึดอยู่เมียติดผัวบ่ติด
เขาเรียกใครเป็นเมียเป็นผัวคะพี่แจ๊ค

เอาเป็นว่าเป็นสีสันให้ได้จิ้นกันไปคุณผู้ชม
และหนึ่งในคอมเมนต์มากมายเหล่านั้นนะคะ
บวกกับกระแสตอบรับที่ดีของเหรียญรุ่นที่หนึ่งค่ะ
แฟนคลับก็เลยเปิดเตรียมเปิดจองเหรียญรุ่นที่สองรอไหว้แล้วคุณผู้ชม

เป็นแบบนี้นะคะชื่อรุ่นตามนี้หน้าจอเลยค่ะ

แล้วหน้าก็ต้องเป็นแบบว่าปิดตายีแบบนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งจากที่ภาพเนี่ยคุณผู้ชมดูจากสีหน้านะคะไม่ต้องบรรยายค่ะ

มันโดนแย่แล้วมันเป็นจังใสเนอะน่าจะจี๊ดอยู่พอสมควรนะคะ
อย่างที่ทราบกันนะคะปลายตรวจเจอเชื้อโควิดสิบเก้าตั้งแต่วันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ถึงตอนนี้นะคะอยู่โรงพยาบาลเป็นเวลาหกวันแล้วค่ะ

ล่าสุดค่ะเมื่อคืนนี้ก็เป็นภาพภาพนี้เลยนะคะ
นี่เลยภาพตัวเองนอนอยู่บนเตียงคนไข้นะคะ

ใช่นะคะสดชื่นสดใสอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ
แล้วถ้าย้อนกลับไปดูโพสต์ก่อนหน้านี้นะคะ
ปายบอกไว้ว่าตอนนี้เริ่มรับรสเข็มได้นิดแล้ว
นี่แสดงว่าดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีไข้ด้วยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอให้ปลายนะคะ
รวมไปถึงศิลปินในค่ายสิงหมิวสิกค่ะ
ที่ติดเชื้อโควิดอีกสองท่านนะคะก็หายไวด้วยละกันนะคะ
ก็ยังไงก็ตามแต่ก็รอคู่จิ้นคิดถึงเหลือเกิน